ส่วนข่าวต่อไปผมว่าคุณผู้ชมได้ดูตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ
ที่หนุ่มโรงงานจะกลับบ้านแล้วปวดท้องปวดท้องแล้วเข้าห้องน้ำ
แล้วก็มีคนมายื่นโทรศัพท์ขออมหน่อย
ไปเจอนักข่าวแล้วนะ ไปเจอนักข่าวแล้ว
อ่าดูดูคลิปนี้สักนิดหนึ่ง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ข้อความตอนแรกเนี่ยมันสว่างสว่าง
คุณผู้ชมอาจจะอ่านอ่านไม่ชัด
แต่ว่าสักพักมันจะมีเสียงเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกแล้วก็พูดอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะบอกขออมหน่อย
ไปหานักข่าวแล้วนะครับแอบไปหานักข่าวแล้ว

นำคลิปออกมาเตือนภัยสังคมห้องน้ำสาธารณะในปั๊มน้ำมันฮะ
เมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมเนี่ยเขาเข้าห้องน้ำในปั๊ม
นะครับแล้วก็นั่งถ่ายหนักอยู่แหละ

เหมือนเหมือนที่เขารีบหน่อยเขาก็กำลังจะนะครับจัดแจงตัวเองให้เสร็จเรียบร้อย
เห็นโทรศัพท์มือถือยื่นเข้ามาแล้วมีข้อความบอกว่า

เป็นคนที่อยู่ในคลิปนะครับของผู้ชายอายุยี่สิบแปดปีเล่าบอกว่า
เหตุมันเกิดในปั๊มน้ำมันหน้าตลาดสุวินทวงบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเศร้า
วันเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์มารอเพื่อน
พอเห็นผู้ชายผู้เสียหายเข้าห้องน้ำก็เลยปรีตามเข้าไป
และใช้มือถือยื่นเข้าไปในห้องน้ำแล้วเขียนคำว่าขออมหน่อย
แล้วก็เป็นไปอย่างในคลิปนั่นแหละ
ผู้ชายอายุยี่สิบแปดปีก็ตกใจโวยวาย
ทำให้เขาต้องรีบหนีออกมาจากห้องน้ำแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ที่ทำไปมันคึกขนอง

อยากจะฝากขอโทษหรืออยากจะบอกอะไรกับพี่คนนั้นเขาไหม?
ขอโทษครับเพราะผมไม่ได้ตั้งใจด้วยครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้นนะครับ

ใช่เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตเลยครับ
นี่แหละครับขณะที่ผู้เสียหายก็บอกว่า
เอาละไม่ได้ต้องการแจ้งความดำเนินคดีอะไร
ถือว่าก็เป็นบทเรียนแล้วอย่าไปทำอีกก็แล้วกัน